มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ที่บริเวณห้าแยกวัชรพลเกิดขึ้นช่วงเที่ยงเลย
ก่อเหตุไปฟันกันอยู่กลางสี่แยกกลางห้าแยกไม่สนใจรถคันอื่นเลยค่ะ
เป็นวัยรุ่นสองคนนะคะเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
เอามีดไปฟันผู้ชายคนนึงที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์จอดติดไฟแดงอยู่ที่ห้าแยกวัชรพล
แล้วมีพลเมืองดีมาช่วยมาห้ามพลเมืองดีก็ถูกฟันได้รับบาดเจ็บไปด้วยอะค่ะ
จากเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจควบคุมตัววัยรุ่นทั้งสองคนที่ก่อเหตุได้แล้ว
คนหนึ่งถูกตำรวจจับอีกคนนึงมามอบตัวนะคะ
ก็นำตัววัยรุ่นทั้งสองคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกว่าเหตุผลที่ทำก็คือก็มอเตอร์ไซคันนั้นน่ะเบิ้ลเครื่องใส่ทำไม

แต่ว่าประวัติของวัยรุ่นสองคนนี้เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วด้วย

ตำรวจสนคณะยาวค่ะนำตัวนายสราวุธหรืออ้ำหนองเอี่ยนอายุสิบเก้าปี
และนายคำคูณหรือนิวแซ่โออายุยี่สิบปี
นำตัวสองคนนี้นะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าไปก่อเหตุใช้มีดทำร้ายร่างกาย
นายนัทธพงศ์นเทียนสินอายุยี่สิบสี่ปี
และนายอำพลเอี่ยมสำอางอายุ ยี่สิบสาม ปี
นายอำพลเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยนายนัทธพงศ์

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าแยกวัชรพลกรุงเทพ
กลางวันช่วงเที่ยงนี่เลยค่ะยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
ตัวผู้บาดเจ็บบอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยนะคะ
คือตำรวจเนี่ยจับในนิวได้ส่วนในอ้ำติดต่อขอเข้ามอบตัวทีหลัง
นิวทั้งอ้ำรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
คือวันเกิดเหตุเนี่ยอ้ำเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำพกอาวุธมีดสั้น

ส่วนนิวนิวเป็นคนซ้อนท้ายใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสีขาว
นิวเป็นคนถือดาบและเป็นคนไล่ฟันเป็นคนชกต่อยคู่กรณี
ก็ช่วยกันเนี่ยรุมทำร้ายกันเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคัน

กับในนิวเนี่ยเขาบอกว่า

นิวขี่รถจักรยานยนต์อยู่
แล้วก็ไปเจอนายนัทพงศ์
ขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟน

รถจักรยานยนต์ของนายอำพล

นายอำพลก็คือพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยนะคะ

ตัวในอ้ำกับนายนิวตามมาข้างหลังใช่ไหม

อ้ำมีมีดพกสั้นเป็นอาวุธ
ในนิวมีมีดสปาต้าเป็นอาวุธค่ะ

ระหว่างนั้นนัทพงศ์จอดรอติดไฟแดงอยู่
ไม่ทันระวังตัวไงว่ามีใครขี่ตามมา

แล้วทั้งสองคนทั้งอ้ำทั้งนิวเนี่ยนะถามนายนัท
ว่าเบิ้ลเครื่องใส่ทำไม

นายนัทพงศ์ได้ยินว่าเรียนที่ไหน

ตอบว่ายังไง ตอบกลับไปว่าไม่ได้เรียนแล้ว

ไม่ได้ถามว่าเรียนที่ไหนอ่านี่

ฟันไปที่แขนของนายนัทพงศ์เลย
ส่วนในอ้ำเอามีดแทงหลัง โอ้โห

อ้างว่าไม่ได้ทำร้ายแฟนของนายนัทพงศ์นะ

ก็เดินลงมาแล้วก็บอกว่า

ทำไมไม่ตัวต่อตัวตัวต่อตัวกันไหม

เบนความสนใจไปที่พลเมืองดีคนนี้เลย
เพราะว่าทำร้ายนัทพงศ์ไปแล้วใช่ไหม

นายอำพลพยายามใช้หมวกกันน็อกฟาดนะคะ

เป็นคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ
เราก็เลยลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูแบบนี้ค่ะ เขาเบิ้ลรถก่อนครับแล้วนี้ก็เลยวนกลับไป

แล้วทำไมสองคนนี้เขาเป็นใครในประเทศไทยเหรอ
ถึงถูกจักรยานยนต์คนอื่นเบิ้ลเครื่องใส่ไม่ได้เนี่ย
โอ้ยแต่ประวัติเขาเคยทำแบบนี้มาแล้วไงทำไมอะ
มีใครมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ให้ได้ยินใส่หูไม่ได้

ไปไล่ฟันเขากลางวันแสกอย่างนี้
คนอื่นมาห้ามยังไปไล่ทำร้ายเขาอีกนะ
พวกนี้นี่ต้องไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาอธิบาย
มันจะบรรยายพฤติกรรมของสองคนนี้ได้นะครับ
จากการขยายผลเนี่ยพบว่านายอ้ำกับนายนิว
ยังเคยร่วมกับเพื่อนที่ชื่อในเบสอายุสิบหกปีนะฮะ

ตอนนั้นเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง
ร่วมกันใช้มีดทำร้ายวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีบาดเจ็บ
ที่ร้านค้ากลางซอยวัดวัดพรพระร่วงประสิทธิ์

ตำรวจก็คุมตัวไปที่บริเวณจุดดังกล่าวด้วย

คดีนี้นะที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย

บอกว่าระหว่างกำลังตัดผมอยู่
คู่อริที่อายุสิบหกปี
มาซื้อของที่ร้านชำที่อยู่ใกล้ร้านตัดผมที่ตัวเองตัดอยู่
ระหว่างนั้นนายนิวหมวกกันน็อกขาวแล้วก็นายเบสซึ่งตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ
นั่งอยู่ที่หน้าร้าน ก็เดินไปต่อยหน้าคู่อริเลย
ที่นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยนะ
รู้เพียงแค่ว่าเป็นคู่อริกับนายอ้ำเท่านั้น

คือรักเพื่อนมากเพื่อนตัดผมอยู่ นิว นิวกับเบสหรือเบสนี่แหละนะก็ไปต่อยเขาเลยนะครับ
อ้ำก็เลยออกมาจากร้านตัดผมแทนที่จะมาห้ามเพื่อนมาล็อกคอ มาล็อกคอคู่อริ
แล้วก็ให้นายนิวต่อยอีกครั้งหนึ่งก่อนที่อีกคนนึงที่ยังหนีอยู่เนี่ย
ใช้มีดแทงใช้มีดแทงข้างหลังเลยนะฮะ
หลังจากนั้นสองชั่วโมงต่อมาแก๊งนี้ก็ยังไปก่อเหตุ
ใช้มีดทำร้ายวัยรุ่นชายอีกคนนึงบาดเจ็บเย็บสิบเจ็ดเข็ม
ที่หน้าอาคารสองการเคหะพรพระร่วงประสิทธิ์
ซึ่งการทำแผนนี่วันนี้แม่ของผู้บาดเจ็บก็มาดูการทำแผนด้วยนะ
เช่นเดียวกับชาวบ้านในระแวกก็มาดู
เพราะว่าในอ้ำเขาก็เป็นคนในระแวกนี้แหละ

พฤติกรรมของพวกนี้รู้จักดี
ไปก่อเหตุใช้มีดแทงเขาตั้งหลายเหตุการณ์
เมื่อกี้นักข่าวเราถามว่าปกติพกมีดด้วยเหรอ
บอกเปล่าไม่ได้พกบอกเปล่า
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนนะคะ

ค่ะ อืมคือพวกนี้ก็กลางไงแล้วก็ไม่กลัวใคร
เพราะว่ามีอาวุธใช่ไหมพกมีดไปไหนต่อไหนได้

มีปืนไม่รู้จะก่อคดีขนาดไหนนะครับ